ราศีสุดท้ายก็จะเป็นราศีพฤกษบค่ะ
ราศีพฤศพเนี่ยนะครับ เป็นปีแห่งการถูกเจ้ากรรมนายเวรและกรรมเก่ารุมเร้า
ยังไม่หมดนะยังไม่หมด อิทธิพลของพระเสา ยังโคจรเล็งดวงชะตา
ก็หนักอยู่ดี ดาวเสาร์เนี่ยโคจรยกมะเร็งดวงชะตาตั้งแต่ปลายปีห้าเจ็ดจนถึงกลางปี
เพราะฉะนั้นดาวเสาเวลาเล็งดวงชะตาใครนะเหมือนกับกรรมเก่าที่เราเคยสร้าง
เวลาเราดูดวงเนี่ยนะอย่าไปโทษว่าดาวทำเรานะ ดาวคือเครื่องชี้กรรมที่ทำมา
เพราะเราทำอะไรมาเมื่อถึงเวลาดาวที่เป็นกรรมดวงนั้นมาฉายสปอร์ตไลท์ถึงเรานะ
ผลนั้นมันเกิดขึ้นแต่ทีนี้ ผมได้ทายแบบนี้ไว้ตั้งหลายปีแล้วจำได้ไหมแม่หมอแหม่ม ว่า
คนเกิดราศีพฤศพเชื่อเราไงก็สร้างบุญกุศลปฏิบัติธรรมตามการดูแลบีดามารดา
ไอ้บุญเนี่ยจะเป็นบุญคุ้มตัวไอ้ที่ร้ายก็จะกลับกลายเป็นเบาเข้าใจไหม
และคนเกิดราศี พฤศพเนี่ย หนึ่งอย่าไปขยับขยายลงทุนใหญ่ ค่ะ
การงานอะไรที่พอทำได้ก็ให้ทำไปอย่าไปเลือกงาน
อย่าคิดลาออกหรือเปลี่ยนงานเรียกเปลี่ยนเรือการน้ำเที่ยวอันตราย
แล้วก็อย่าไปร่วมหุ้นทำอะไรกับใครเพราะเสาเนี่ยมาอยู่ในเรือนคู่ครอง
แปลหุ้นส่วนด้วยร่วมหุ้นกับใครถูกมันโกง
แสดงว่าคนที่มีงานประจำอยู่แล้วคุณก็เกาะเอาไว้ให้แน่น ก่อน
คุณอย่า เพิ่งเบื่อหน่ายคุณอย่า เพิ่ง อะไรเลย ทำ ทำใช่ อันที่ตัวเองทำไป
เคยไหมที่เราเนี่ยนะอยู่ตรงนี้เราก็ไม่ไปไหนอะ
เราก็ทำดีตั้งมากมายแต่เราก็รู้สึกเสียใจที่เราไม่ได้ดี เขาไม่เห็น
แต่ในความนิ่งนั้นไอ้ข้างขวาถูกสอบเสร็จ
คือยืนยาวอย่าไปตื่นเต้นกับอะไรมันมากมาย ถ้างั้นชาวราศีพฤษภอย่าเพิ่งหวือหวามากสุขภาพร่างกายเป็นยังไงคะ

ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะปวดเจ็บที่มดลูกมาก

ซีดมีปัญหาช็อกโกแลตซีด

ระบบผู้ชายกับระบบที่เกี่ยวข้องกับ

ถ้าใครที่เป็นโสด

ถึง กลางปีหกสิบนะ

เจ็บปวดรวดร้าวรานร้อน

อยู่เฉยดีกว่าอย่าหาเรื่อง
แล้วส่วนในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเนี่ย

เพราะฉะนั้นไม่ได้มีอะไรที่มันต้องแบบเลวร้าย
ไปซะทุกเรื่องมันก็ต้องมีมุมดีอยู่บ้าง

ในช่วงประมาณเดือนกุมภาถึงเดือนกันยายน
ที่ดาวดาวเสาท่านอยู่เล็งอยู่นะ พอเดือนกุมภาถึงเดือนกันยาเนี่ยอังคารยกมาชึบเจออืม
เสาแล้วเล็งปุ๊บราศีพฤศพเลย ไปทำบุญที่ไหนดีไหว้พระที่ไหนดี ไม่ใช่แค่ไหว้
ไว้ติดตัวประจำตนคุ้มครองให้เป็นกำลังใจเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีพฤศพดาวเสามะเร็งเนี่ยอะไรเป็นตัวรับเสาได้ดี
คู่มิตรของเสา พระราหูเวลาเนี่ยพระราหูต้องมีเลยแม่ราหูเป็นตัวแก้หมดนะ พระราหูเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีทำไมราหูจึงเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีรู้ไหม พระรา
จึงเปลี่ยนตนจากยักษ์มารร้ายเป็นเทพมารผู้มีใจใฝ่ธรรม นี่คือความหมายดังนั้นจึงควรหาโอกาสไปกราบพระราหูทรงครุฑที่มีอยู่ที่ใดก็ตามทีแล้วทำบุญกับวัดนั้น อืม
ที่บอกแล้ววัดเจ้าอามวัดสารลอยวัดพระธาตุบุญชัย
หรือวัดที่ใดก็ตามที่มีเทพราหูทรงคุดเต็ม
องค์ประดิษฐานอยู่นะจะเป็นมหามงคลใช่ ครบแล้วทั้งหมดสิบสองราศี
อาจารย์ค่ะถามอีกนิดนึงเคยสงสัยมานานแล้ว
เรื่องเครื่องราง ของขลังว่าจริงๆนะปัจจุบันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเครื่องราง ของขลัง
เรายังยังจำเป็นไหมหรือถ้าเรามีแล้วมันมีความหมาย
หรือส่งผลอะไรกับชีวิตเราบ้าง เอางี้นะ แม่หมอแหม่มเคยได้รับของ
จากใครที่เขาเอามามอบให้เป็นเครื่องรางของขังพระ
ที่ไม่ได้ไปเช่าหาซื้อเคยได้ไหม ได้จากคุณทั้งนั้นเลย
คนอื่นก็เคยให้พระก็เคยให้ถูกต้องไหม แหวนนพก้าวของต่าง ใช่
สิ่งสิทธิ์ที่ได้มาเป็นเพราะบุญหนักหนาจึงได้มาคุ้มครองตน ไม่ต้องซื้อ ค่ะ
ต้องหาก็มาเองเ ป็นของมงคลคุ้มรักษา แล้วได้มาค่อยนึกถึงว่า อืมค่ะ
เขาให้ด้วยความรัก แล้วถ้าเกิดเราจะต้องไปเช่าบูชา
นั่นแปลว่าเรามีทรัพย์มีเงินเราก็ต้องดูว่าหนึ่งถ้าเป็นของเก่า
เรามีความรู้จริงไหมว่าของเขา ปลอมของเขาหลอกไหม ถ้าเป็นของใหม่ อืมอืมอืม
ที่เขาสร้างเขาสร้างเพื่ออะไร สร้างสิ่งนี้เพื่อนำเงินสร้างโบสถ์
สิ่งนี้เพื่อให้คนเช่าแล้วนำเงินสร้างวิหารสร้างเจดีซื้อที่ถวายวัด
นี่คือบุญนะเขาเรียกบุญไปสร้างเพื่อให้ได้สิ่งนี้มาเป็นของคุ้มครอง แล้วเห็นรูปลักษณ์
แล้วถ้าเกิดสร้างเป็นความงามก็นึกถึงแล้วเจริญตาเจริญใจนี่เป็นรูปของพุทธเจ้า
มันมีสิ่งต่างที่ฝังรูปฝังรอยด้วยเจตนาเป็นมงคลนั่นแหละ
มงคลเกิดยุคสมัยจะเปลี่ยนไปก็สิ่งนี้ก็เป็นมงคล
แล้วทั้งหมดรายละเอียดของดวง สิบสอง ราศีทุกปีคุณทำเป็นหนังสือ
หนังสือจากสถิตินี่ มีสิหนังสือ ก็ ประมาณสักเดือนมกราคม

ติดตามได้คุณผู้ชมค่ะต่อไปเป็นดวงของวงการบันเทิง
นี่แหละจะเป็นยังไงต่อฮะ ราหูเนี่ยคือมายาคือเงาใช่ไหมราหูเนี่ยคือมายา
ราหูท่านย้ายราศีในวันที่สิบหกมกราคมนี้
จะส่งผลต่อการเปลี่ยนปริวัติของวงการสูงมาก
ครั้งหนึ่งเราเคยบอกแล้วจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ตอนที่ปีสองพันร้อยห้าสิบสี่เราบอกเลยปีสองพันห้าร้อยสี่ราหูยกเข้าราศีพิจิกเป็นมหาอุด
และเป็นราชาโชคในอีกปีครึ่งถัดมา
แปลว่าสามปีคือปีห้าสี่ ห้าห้า หก สามปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ของการบันเทิง แล้วปีห้า ค่ะ
เป็นปีแห่งการซบเศร้าล้มหายตายจากมึนเพราะราหูท่านโคจรเข้าสู่ราศีกัน
ราศีกันเป็นอริกับดวงเมืองราศีกันมีดาวเจ้าเรือนหรือเจ้าของบ้านคือพุทธ
พุธกับราหูเป็นอริต่อกัน อาทิตย์ผิดอังคารพุธอันธพาลวิวาทราหูศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูจันทร์กับครูเป็นอริต่อกัน

แปลว่ากิจกรรมบริบทของคนในวงการบันเทิงเนี่ย
เหมือนติดขัดสะดุดมึนงง
แต่พอผ่านพ้นวันที่สิบหกมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นต้นไป
ราหูยกจากราศีกันเข้าสู่ราศีสิงศ์

ผู้หมดแรงอ่อนกำลังแต่ยังทำต่อ
จะไปแบบงงจะไปได้แบบงง

แล้วดาวพระราชดีก็ยกมาทับร่วม
ประมาณกุมภาพันธ์ถึงเดือนสิงหาคม

แปลว่ากองทุนต่างคนที่เป็นนักลงทุน
จะเข้ามาสนใจและก่อให้เกิดการขยายตัวแบบแปลก
จนไปถึงปีครึ่งลาวปีสองพันห้าร้อยหกสิบโดยประมาณ
ปีสองร้อยหกสิบประมาณกลางปี
วงการบันเทิงรุ่งเลยตั้งแต่บัตรนั้นเป็นต้นไป
แปลว่าปีนี้เป็นปีแห่งการก่อร่าง

งั้นชาววงการบันเทิงก็ โล่งใจ โล่ง ใจ เราก็ ใจชื้นขึ้น มาหน่อย
ต่อไปเป็นเรื่องของดวง เมือง อ่า ดวง บ้านดวงเมืองเราล่ะ บาง

ปีหน้าเผาจริงบ้างละปีหน้าเราจะตั้งหลักยากบ้างล่ะ
คืออย่างนี้นะดวงเมืองเนี่ย

บางคนบอกเราเตรียมรับมือกับภัยแรงแล้ว

พืชเศรษฐกิจระดับประเทศเสียหายสอง

ที่สามารถให้น้ำได้ควบคุมปริมาณได้
และอยู่ในสิ่งที่ควบคุมอุณหภูมิต่าง

กระเทียมหอมมะนาวควบคุมให้ดี

ลำไยเคยกิโลละประมาณไม่ถึงร้อยบาท
ปีที่ผ่านมาลำไยสีทองกิโลเจ็ดแปดร้อยบาท

ก็ไปเลือกตัวเองที่มีวัดที่มีศรัทธา

ทำเพราะตามกันไปทำเพราะศรัทธา

เห็นเขาทำโอ้ชื่นใจเราทำ

วันนี้มีคนมากมายที่ได้แต่จ้องอนุโมทนา

เพราะฉะนั้นเนี่ยลงไปทำลงไปปฏิบัติ
มีน้อยทำน้อยมีมากทำมากอันนี้เป็นหลักที่ควรทำ
เพราะฉะนั้นบุญใดกุศลใดที่เราตั้งใจทำใน
ในการนี้นะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าปีใหม่นี้

เรานับถือเราศรัทธา
ให้ประเทศเรานั้นมีแต่ความเข้มแข็ง

ในร้ายมีดีในดีมีร้ายในดีมีเสียในเสียมีดี

เพียงแต่ว่าเราตั้งใจตั้งสติตั้งหลักไม่ฟูมฟาย
ก็น่าจะผ่านพ้นไปไม่ว่าจะเป็นราศีใดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ในเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์หรืออะไรก็ตามที่คุณผู้ชมเกิดขึ้น
ในครอบครัวคุณผู้ชมลองส่งเรื่องราวมาให้พวกเราดูก็ได้เนาะ
เราจะได้ร่วมอนุโมทนากันนะคะเอาเรื่องดี
ผ่านไลน์ของไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละครับมีไลน์ในระหว่างจัดรายการกันอยู่เนี่ยนะฮะ
แน่นอนครับเทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนไปในยุคที่เจริญมากขึ้นมากขึ้น
สิ่งหนึ่งเราอยู่กับที่มากไปหรือเปล่าฮะเรายืนอยู่กับที่เกินหรือเปล่า
ลองขยับตามเทคโนโลยีสิฮะโอกาสแล้วก็ความหวัง
ถ้าบวกกับดวงของคุณเนี่ย ดวงดีคุณลุยไปเต็มที่กับเทคโนโลยีที่กำลังจะเกิดขึ้น
รับรองว่าขอให้รวยขอให้สำเร็จทุกคนฮะ
ไม่อยากให้ทุกคนตกอกตกใจในเรื่องของการทำนายดวงหรือว่าสิ่งที่หมอลักษณ์พูด
จริงแล้วการทำนายก็เป็นแค่ไกด์ไลน์ที่เหลือมันก็เป็นเรื่องของการกระทำของเราค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชม
วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญคนนี้เรื่องของตลกต้องเป็นชั้นครูเลย
ป่าเทพโพงามค่ะ แล้วอะไรมั่งที่ขายอะ เออ โอ้ เราแก่แล้ว ผิวมันไม่สมานแล้ว ขนมเปี๊ยะมีซาลาเปาปาตั้งโก นี่ปาตั้งโกนี่นี่ ปาตั้งโก นี่มือมือแหก ผมแก่แล้วผมก็เอาหนังกำพร้าผมไปหุ้มหน้าคุณหรือไง ก็ดูคร่าวๆตามช่วงวันที่เกิด

ตามเวลาเกิดลักษณะอยู่มังกร

ลัคนานี้เขาเขาชื่อเดียวเนี่ยเหรอครับ

ไม่ว่าดวงชะตานี้ทำร่วมกับคู่รักภรรยาสอง

อัดมันทำแล้วมันจะไปไม่ได้มันจะติดหมด
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีตามมีตามเกิด

ทำอะไรก็ตลกโปรกฮาสนุกสนาน

มันเป็นเครื่องเซิร์ฟในจิตวิญญาณ
นี่เป๊ะเลยนะอาจารย์อย่างที่อาจารย์พูดในทุกคำเลยเนี่ย